เริ่มที่เรื่องของการเมืองกันเมื่อวานนี้แน่นอนหลายคนก็ติดตาม
หลังจากที่มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วแล้วค่อยกลับไปทำหน้าที่ใหม่
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ติดตามกันทั้งวันเลยเมื่อวานนี้
ตุลาการสารรัฐธรรมนูลมีมติเอกฉันเก้าต่อศูนย์
รับคำร้องกรกตให้วินิจฉัยคุณสมบัติสอสอของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กระทำการเข้าข่ายขาดคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งสสกรณีถือหุ้นในธุรกิจสื่อไว้พิจารณา
และสารเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของนายธนทรนั้นอาจจะก่อให้เกิดปัญหากับข้อกฎหมายและการคัดค้านโต้แย้ง
เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานสำคัญของที่ประชุมสภาผู้แทนราชดร
จึงมีมติเสียงข้างมากแปดต่อหนึ่งครับให้นายธนทรนั้นยุติการปฏิบัติหน้าที่สสทันทีจนกว่าจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา
โดยนายธนทรนั้นสามารถยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆภายใน สิบห้า วันนะครับ
ทันทีที่ศาลออกมาแบบนี้ คุณธนาธรทวิตเตอร์เลย เดี๋ยวผมจะแถลงข่าว ให้สื่อมวลชนไปติดตาม แล้วก็เปิดแถลงข่าว อืม
ท่าทีบอกว่าไม่เห็นด้วยกับมติของศาลพร้อมตั้งข้อสังเกตกระบวนการที่เร่งรัดคดีจนอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศในกรณีเดียวกัน
กรกตใช้เวลาในการพิจารณาต่างกันมากถึง สามร้อยหกสิบสี่ วัน

คุณธนทรยืนยันด้วยว่าส่วนตัวแล้วก็พักอนาคตใหม่
จะเดินหน้ารวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลต่อไป
แล้วผมจะผลักดันให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสชด้วยนะครับ
ตอนนี้สารรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยให้ผม
หยุดการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อตอนบ่ายวันนี้
แต่ผมและพรรคอนาคตใหม่จะยืนยันอย่างแน่วแน่ต่อไป
ว่าพวกเราจะเดินหน้ารวมเสียงพรรคการเมืองที่ต่อต้านระบอบเผด็จการ
เพื่อผลักดันให้ธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างไม่หยุดยั้ง

ธนาธรยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ธนาธรยังพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ธนาธรยังมีศักดิ์และสิทธิ์

ก็ยังพูดได้สุขุมนุ่มลึกและมีนัยสำคัญเหมือนเดิม
แต่หลายคนก็เป็นห่วงแหละว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงล่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าที่สอสอก็ต้องหยุด
ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าตกลงแล้วถ้าเกิดสารตัดสินมา

ทีนี้ไปดูฝั่งของนายสรศักดิ์เพียรเวศหน่อยนะคะ

มีคำสั่งรับวินิจฉัยคำร้องกรณีนายธนทร
เขาบอกว่าตอนนี้เขายังไม่ได้รับหนังสือจากสารรัฐธรรมนูลค่ะ

ธนทรจะเข้าร่วมรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาในวันนี้
และการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

ด้านนางสาวพันนิกาวานิสโคศกพักอนาคตใหม่

ทางพักได้รับการติดต่อจากสำนักเลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎร
ยังไม่มีความชัดเจนของคำสั่งสาร

ว่านายธนทรจะเข้าร่วมรัฐพิธีได้ไหม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอความชัดเจนจากทางเลขาธิการสภาอีกครั้ง

เพราะว่ายังไม่มีเอกสารอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะตามกฎหมายแล้วก็คือเข้าได้ค่ะ
ยังเข้าได้อยู่ทุก แล้วคุณธนทรเองยังไม่ได้มีการกล่าวคำปฏิญาณตน

ก็ค่อยหยุดปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งฟ้าผ่าเปรี้ยงของใครหลายคนเหมือนกันนะคะ
ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยสำหรับพักเศรษฐกิจใหม่
คนนี้เนี่ยแฟนคลับเยอะเหมือนกันคุณมิ่งขวัญ
กลายเป็นว่าอยู่เอ้ายื่นหนังสือลาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก
เมื่อวานนี้โพสต์ภาพใบลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่เลยค่ะ

บอกว่าเขาได้รับผิดชอบในการร่างนโยบายระบบเศรษฐกิจใหม่
แล้วก็พูดกับสาธารณชนในช่วงของการเลือกตั้ง
ซึ่งตอนนี้มันเสร็จสิ้นไปแล้วไง
มันผ่านมาเรียบร้อยแล้วเขาทำหน้าที่ของเขาเสร็จแล้ว
ก็เลยเป็นเวลาสมควรที่จะส่งมอบการบริหารนี้

ทำหน้าที่รักษาการแทนไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ใบลาออกนี้ระบุเอาไว้นะคะว่า
นายมิ่งขวัญยังคงสถานะสมาชิกพัก
และสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพักเหมือนเดิม
แค่ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักเฉย
มีผลตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ

เศรษฐกิจใหม่ข้างในเองก็วุ่นวายพอสมควร
ก่อนหน้านี้มีสอสอของพักออกมาร้องเรียน
ออกมาแจ้งความเลยด้วยซ้ำว่าเนี่ย
รู้สึกว่าทางหัวหน้าพักทางผู้นำพักจะถูก
ชักโยงโยงใยด้วยอำนาจมืดหรือมือที่สามอะไรใดก็แล้วแต่

คือมันมีความขัดแย้งกันภายในค่ะ

สสพักเศรษฐกิจใหม่ห้าคน
จะไปสนับสนุนพักพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาล
มีแค่นายมิ่งขวัญคนเดียวนั่นแหละที่ไม่ขอเข้าร่วมรัฐบาลกับพัก
เพราะว่าเคยประกาศไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าในเอกสารลาออกเขาเขียนเอาไว้นะว่า
เขายังคงเป็นสมาชิกพักอยู่และยังคงยืนยันตามอุดมการเดิม
ที่เคยให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้เขาระบุเอาไว้ด้วย
ครับมันก็อย่างนี้นะ
สอดคล้องกับท่าทีของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ครับแก่นำพรรคเพื่อไทย
ที่เชื่อว่านายมิ่งขวัญจะรักษาคำพูดที่จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพักฝ่ายประชาธิปไตย
และเชื่อว่าไม่มีปัญหากับคะแนนเสียงของพักที่ร่วมลงศัตยบันกันไว้ก่อนหน้านี้ครับ
เท่าที่ได้ทราบจาก ท่านเลขาธิการพรรค ท่านภูมิธรรมนะคะ
ก็บอกได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ ยังยืนยันนะคะว่ายัง มีเจตนารมณ์ที่ รักษาคำมั่นที่ให้กับ ประชาชนไว้นะคะ
ก็คงไม่มีปัญหาใน สองร้อยสี่สิบห้า เสียงนะคะ
ช่วงนี้เพื่อไทยก็ดูนิ่งเงียบ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวใดเท่าไหร่ นิ่งมาก
หลังเนี่ยตั้งแต่มีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจใหม่อนาคตใหม่
หลายคนก็พาดหัวเหมือนกันนะว่าเพื่อไทยโดนฉีกคั่วกระจุยเลย
นั่นสินะฮะแต่อีกพักที่ไม่นิ่งไม่เงียบก็คือพรรคประชาธิปัตย์
นี่ก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
ก็เป็นแนวทางร่วมกับรัฐบาลแหละนะครับมีรายงานบอกว่าก็เตรียมเสนอเงื่อนไขสำคัญ
ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูลตามแนวทางประชาธิปไตย
แล้วก็มีเงื่อนไขต้องผลักดันนโยบายของพักที่ได้หาเสียงเอาไว้ที่นำไปสู่การปฏิบัติ
โดยได้มอบหมายให้นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคนะฮะก็ประสานกับตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐ
ทางด้านของนายราเมฆรัตนาชเวงนะครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เอง
ก็แถลงผลการประชุมสอสอพักบอกว่า
พักเนี่ยนะขออาสาเป็นผู้นำทางฝ่ายนิติบัญญัติ
ส่งบุคคลชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราชดร
โดยจะมีการประชุมร่วมกันระหว่างสอสอและก็กรรมการบริหารพัก
พื่อคัดเลือกตัวบุคคลในช่วงเย็นวันนี้
ซึ่งก็มีรายงานด้วยว่ารายชื่อที่พักประชาธิปัตย
เสนอชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรก็มีใครล่ะ
นายอภิษฎเวชชาชีวะ นายชวนหลีกภัย นายบัญญัติบรรทัดฐาน นายเทิดพงษ์ชัยนันท์นะฮะ
ก็รอดูว่าในสภาจะเสนอใครแล้วใครจะได้รับเลือกเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะครับ
หลายคนฟังไปก็กุมขมับไปบางคนก็สายหัวไปบอก พอละบางคนถึงขั้นบอกนะจะอ้วกแล้วอะ อืม
คือมันรับไม่ไหวมันอะไรเต็มไปหมดเลย